ตอนนี้ตำรวจก็รู้ตัวคนร้ายที่ก่อเหตุฆ่าพนักงานต้อนรับบนรถโดยสารที่เสียชีวิตในห้องพักย่านประชาชื่นแล้วนะครับ
อยู่ระหว่างการเร่งนำตัวมาสอบสวนครับ
จากกรณีที่คนร้ายบุกเข้าไปใช้มีดทำร้ายร่างกายของนางสาววันธนีอธิจรครับ
เป็นพนักงานต้อนรับบนรถบัสประจำทางปรับอากาศเสียชีวิตสภาพเปลือยกายในห้องพักย่านถนนกำแพงเพชรสองเมื่อวานนี้ครับ
ตอนนี้จากการตรวจสอบผู้ต้องสงสัยซึ่งเป็นคนขับรถของบริษัทชื่อดังแห่งหนึ่ง

ล่าสุดตำรวจตรวจสอบพบว่าเวลาที่เกิดเหตุผู้ต้องสงสัยรายนี้
อยู่ในพื้นที่ต่างจังหวัดครับจึงไม่น่าจะเป็นผู้ก่อเหตุ
แต่ว่าตอนนี้มีผู้ต้องสงสัยรายใหม่อีกจำนวนหนึ่ง
อยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานและวัตถุพยาน

จนตอนนี้ก็รู้ตัวคนที่ก่อเหตุแล้ว
ว่าตำรวจจะสามารถรวบรวมหลักฐาน
เพื่อไปขออนุมัติศาลออกหมายจับได้ภายในวันนี้

ตอนนี้ตำรวจก็มุ่งไปที่เรื่องของประเด็นชู้สาว
เนื่องจากว่านางสาววันธนีนั้นเป็นคนหน้าตาดี

คาดว่าผู้ต้องสงสัยอาจจะอยู่ในจำนวนชายที่ไปติดพันธุ์อยู่

หรือว่าเรื่องอื่นนั้นก็ยังไม่มีการตัดประเด็นออกไปนะครับ

ก็จะสืบสวนหาผู้ต้องสงสัยต่อไปครับ